ที่ทำร้ายร่างกายสามีเธอ เรียกเป็นเงินสามแสนบาท แต่คู่กรณีเนี่ย ปฏิเสธที่จะจ่ายเงินค่าเสียหายบอกหากต้องการเนี่ยให้ไปฟ้องร้องเอา ถามว่าปมเหตุมันคืออะไร คุณปานิสราบอกว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยก่อนอื่นต้องยืนยันก่อนว่าค่ะ ไม่เคยรู้จักคู่กรณี เพราะว่าเธอกับแด อืม

เป็นแบบไหนอะไรยังไงนะฮะ คุณเอกภพก็เชื่อว่าตำรวจน่าจะสามารถช่วยคลี่คลายได้เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ค่ะ